มันน้ำเก๋ปลุกแมสพูดช้านี
รู้สึกภูมิใจนะคะ อย่างน้อยก็ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทย
ในการทานอาหารไทยแท้
ขนมจีนซาวน้ำเนี่ยมันเป็นอาหารที่ทานในตอนหน้าร้อน

มันจะมาพร้อมกับเมนูข้าวแช่เลย

เขาก็จะมีของที่เหลือจากการไหว้

มาทำเป็นอาหารชนิดนึง

คือชื่อบุญธรรม สนับสนุนโดยอีกขั้นของ Smart Eco Car ใหม่ Mitsubishi
จากสัปดาห์ที่แล้วที่เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์

ของเส้นอนาชาติกันที่เมืองพัทยา
ซึ่งได้พบกับเมนูพาสต้าดีปลาหมึกผัดขี้เมา
ร้านอาหารฟิวชั่นเจ้าเก่าแก่กว่า สิบแปด ปี

ที่ขายดีมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี
กับตำนานบะหมี่เป็ดย่าง สามสิบสาม ปี
การันตีความอร่อยระดับโรงแรมห้าดาว
เรียกว่าอิ่มทั้งความรู้อิ่มอร่อยกับเมนู

และหลังจากที่ไม่ได้เจอกันหนึ่งสัปดาห์

ก็ไปทำการบ้านหาร้านเส้นอนาชาติ

ในกรุงเทพมหานครมาฝากชาวกรุงกัน

ว่าแล้วก็ออกเดินทางไปกับ
พาหนะคู่ใจที่มีฟังก์ชัน

มากๆแหมช่างเหมาะกับหนุ่มรุ่นใหม่

แต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าการ on tour ของเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้อยู่กันคนละทิศคนละทางเลยล่ะค่ะ
อาจจะต้องเจอกับการจราจรที่ค่อนข้างแออัดสักนิด
แต่รับรองว่าไม่มีเบื่อแน่นอน
แล้วอีกอย่างก็ยังมีเรื่องน่ารู้ของเมนูเส้นอนาชาติที่น่ารับประทาน
รอคุณผู้ชมอยู่มากมายด้วยเช่นกันค่ะ

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติในประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับเมนูเส้นที่มีชื่อว่าขนมจีนถึงสามสัญชาติด้วยกันครับ
นั่นก็คือสัญชาติไทยสัญชาติเมียนมาร์และสัญชาติเวียดนามครับ
เรื่องราวของเมนูเส้นวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด
แต่ก่อนอื่นนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์ของเรา

อ้าววันนี้คุณน็อตใจดีขับรถพาเราแวะมาเที่ยวก่อน

ศูนย์กลางการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ศิลปะและ
ก็วัฒนธรรมของกรุงรัตนโกสินทร์ตลอดเวลากว่า สองร้อย ปีที่ผ่านมานะครับรวมที่นี่ให้เรียนรู้แบบ หนึ่ง วันเต็มๆเลย ครับผม อืม

พระราชฐานชั้นกลางชั้นนอกแล้วก็ชั้นใน
ตอนนี้เราอยู่ที่พระราชฐานชั้นนอกนะครับ

ข้างหลังเนี่ยครับจะมีตำนานพระแก้วมรกฏให้รับชมกันด้วย

สุดท้ายของพระบรมมหาราชวังชื่อว่าเขตพระราชฐานชั้นใน ครับ
ผ่านประตูนี้ไปกัน ประตูนี้ชื่อสนามราชกิจนะครับ โอเค
ลองมองดีๆประตูบานใหญ่นะครับลองดูครับ
วันใหญ่จะเปิดก็ต่อเมื่อมีขบวนเสด็จของพระมหากษัตริย์

สมัยก่อนเขาอนุญาตแค่ สี่ บุคคล สี่ ประเภทนะครับ

พระราชโอรสที่ยังไม่ผ่านพระราชพิธีโสการโกนจุก พราหมณ์นะครับหรือว่าหมอหลวง ครับผม

เท่านั้นเลยเหรอพระราชโอรสที่ยังไม่ผ่านพระราชเชฟพิธีโสกัลกรณจุกพราหมณ์หรือว่าหมอหลวงแล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า๑๐ขวบเท่านั้น
ได้เลย ใช่ครับโชคดีมากเลยนะครับเพราะว่าข้างในอนุญาตครับ วันนี้เราโชคดี

อ่าเรา

เพราะว่าเป็นผู้ชายที่เข้ามาได้เพราะว่าส่วนนี้ผู้หญิงเขาอยู่กัน
ปกติเนี่ยในอดีตการเนี่ยผู้ชายห้ามเข้าเลย
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะมีคนที่คอยเคร่งครัดกฎระเบียบมาก
เช่นด้านหลังครับ ครับผม นี่ครับคนเหล่านี้เขาคือผู้ควบคุมกฎระเบียบ
ชื่อว่าโขนหรือว่าจ่าโขน พูดสั้นง่ายๆก็คือพวกตำรวจหญิงนั่นเอง
วันนี้เรามาดูเรื่องราวของสาวชาววังหลาย ๆ อย่าง ครับ
เช่นการแต่งกายก็อยู่ฝั่งนู้นครับ
สาวชาววังจะใส่ชุดวันต่างๆนะครับตามวันต่างๆด้วยสีวันต่างๆ
ตามตำราสวัสดิรักษาของสุนทรภู่ หรือว่า ตามตำราแม่ซื้อ อือ ฮึ

ใช่ครับคล้ายแบบนี้ครับแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกวันจะต้องแต่งแบบนี้
มีงานสำคัญสำคัญต่างๆจะแต่งกัน โอเคครับฝั่งนี้ก็มีหลายอย่างเลยใช่ครับ โอเคครับผม ที่นิทัศน์รัตน

ห้องแสดงนิทัศกาลให้คุณผู้ชมชมกันหลากหลายห้องเลย

วมสนุกกันอีกด้วยถ้าวันนี้ว่างๆ

กันได้นะคะ เพราะที่นี่เขาเปิดให้บริการทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกา ส่วนรอบเข้าชมเนี่ยก็มีทุกๆ ยี่สิบ นาทีค่ะ แหล่งความรู้ที่น่าเที่ยวแบบนี้ไม่ควรพลาดจริงๆเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวฟรุงง่ายมีหลายรสทั้งรสเค็มรสหวานแล้วก็รสเปรี้ยวพร้อมกัน
ในราชการทุกหน่วยงานก็ต้องมีก๋วยเตี๋ยวไว้รับประทานด้วย
นั่นคือยุครุ่งเรืองของก๋วยเตี๋ยวในประเทศไทยเลย
ใช่ครับแล้วก็ทำให้หลายร้านเกิดขึ้นมาทั่วเมืองไทยเลยครับ
อ่าจริงคุณโค้งนี่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวอะไร?
ผมจริงๆผมชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับแต่ว่าช่วงนี้มีขนมจีนเข้ามา
ก็ได้ยินเหมือนกันว่าขนมจีนอร่อยแต่ไม่รู้ว่าพี่น็อตมีขนมจีนนั้นอร่อยในดวงใจหรือเปล่าครับ
แหมเอางี้ดีกว่าเข้ากับคอนเซ็ปต์ของเทปนี้เลย
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักขนมจีนถึงสามสัญชาติด้วยกันที่อยู่ในเมืองไทย

แถวนี้มีร้านขนมจีนชื่อดังอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านขนมจีนบ้านผู้การ

เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปทาน
แล้วผมจะมาบอกคุณโค้กแล้วกันว่าอร่อยแค่ไหน

อ่าเดี๋ยวจะส่งไลน์ส่งรูปมาให้ เลิกงานก็ไปกินแล้วนะ วันนี้ขอบคุณคุณโค้กมากนะครับ เรียบร้อยครับ ได้ครับยินดีครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ

ร้านแรกกันเลยค่ะระยะทางก็ใกล้มาก

อีกนิดเดียวก็ถึงตลาดบางลำพู
ที่ตั้งของร้านขนมจีนบ้านผู้การ
ที่มีเมนูขนมจีนซาวน้ำสูตรโบราณ
ซึ่งหารับประทานได้ยากมากในปัจจุบัน
เดี๋ยวเราไปฟังกันว่าจะมีที่มาและเรื่องราวกันยังไงบ้าง

นี่พี่ถึงเจ้าของร้านขนมจีนบ้านผู้การแห่งนี้

แล้วก่อนอื่นต้องถามเลยนี่ผมมีข้อสงสัยมากเลย

ขนมจีนซาวน้ำเนี่ยมันหลักๆคือจะมีสมุนไพรแล้วจะเป็นเน้นสับปะรด
ครับผมเพราะบางคนจะไม่รู้จักซาวน้ำมันเป็นยังไง
บอกว่ามันจะมีสับปะรดอยู่ในเส้นอืม

แต่ร้านเราจะเด่นคือตรงมีแจงรอนปลากายที่เรานวดเอง
แจงลองปลากายไอ้แจงลองปลากายนี่มันคืออะไรอะ
เราจะใช้เนื้อปลากายแท้ๆเนี่ยมาโขลกให้ละเอียดกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยให้มันหอม
พอได้เป็นตัวลูกชิ้นเนี่ยเราก็จะใช้หัวกะทิเนี่ยแหละมาต้มกับตัวลูกชิ้นตัวนี้
แจงลอนที่พี่จิ๋มพูดถึงนั้นจะใช้ราดลงบนเส้นขนมจีนค่ะ
แต่ว่าจะแตกต่างจากน้ำยาขนมจีนทั่วไปที่จะใส่เครื่องแกง
เพราะแจงลอนนี้นะคะทำมาจากน้ำกะทิล้วน
รสชาติและสีสันไม่จัดจ้านเหมือนน้ำยาขนมจีนที่เคยรับประทานกันทั่วไปค่ะ
ความเป็นมาของขนมจีนซาวน้ำตามตำนานที่เล่าสู่กันฟังมาแต่โบราณนั้นบอกเอาไว้
เป็นเมนูที่มีต้นกำเนิดและนิยมรับประทานกันมากบริเวณภาคกลางของไทย
ซึ่งจะรับประทานกันในช่วงฤดูร้อนค่ะ โดยเกิดจากภูมิปัญญาคนโบราณที่สร้างสรรค์และปรุงแต่งอาหารประจำฤดูกาล
สอดคล้องกับสภาพอากาศในประเทศไทยโดยเครื่องที่ใส่ในขนมจีนซาวน้ำนั้นนะคะ
หากเป็นชาวบ้านทั่วไปจะเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่าย และมีอยู่ทั่วไปในท้องถิ่น เช่นกระเทียม พริกแดง
ขิงอ่อนและกุ้งแห้งแต่ถ้าเป็นสูตรในวังหรือบ้านเจ้าขุนมูลนาย
ก็จะมีแจงลอนหรือลูกชิ้นปลาใส่น้ำกะทิและกุ้งแม่น้ำหั่นพอดีคำ
ใส่ลงไปต้มในหัวกะทิด้วยค่ะ

ก็จะรู้สึกสดชื่นเจริญอาหาร
และแก้อาการเบื่ออาหารได้ในยามที่อากาศร้อน
แม้นี่ก็ใกล้จะเข้าฤดูร้อนแล้ว
สงสัยต้องไปฝึกทำขนมจีนซาวน้ำไว้บ้างแล้วล่ะ
จีนซาวน้ำแบบโบราณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ในครอบครัวทำทานกันเองก็สูตรมาตั้งแต่คุณป้า คุณป้าก็ทำมาสอนเรามาเราก็อาศัยที่ว่าตั้งแต่เราเด็กๆเนี่ยเราจะเป็นลูกมือ
สมัยโบราณเนี่ยจะจะจะเสียอย่างหนึ่ง

เราต้องประเภท ใช่ด้วย ครูพักรักจำเอาเองใช่ไหม

เคยไปเป็นแม่ครัวในวังปลายเนินเหมือนกัน

พูดถึงร้านขนมจีนบ้านผู้การแห่งนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ

ปีแล้ววัตถุประสงค์ในการเปิดมานี่เพื่ออะไรอะ
มันตอนแรกในย่านตรงนี้คือเรามีตึกของเราเอง
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าคนจะเดินช้อปปิ้งย่านบางลำพูเก่าเนี่ยเยอะ
จะมีว่าคนโบราณเยอะเราก็เลยขายอะไรที่มันเป็นแบบโบราณดีกว่า
แล้วก็เป็นเมนูขนมจีนขึ้นมาอืมเราก็ค่อยค่อยทำขึ้นมาทีละเมนูเมนูอืม
แรกแรกนี่ขายขนมจีนอะไร สูตรโบราณเหมือนกัน แรกแรกจะเป็นเขียวหวาน สูตรโบราณ
เพราะว่าที่ร้านพริกแกงจะตำเองพริกเพิกจะตำเองโขกเอง
หอมกระเทียมเราก็โขลกเอง ครับผมอันนี้จะทำให้ยิ่งขนมจีนพวกเครื่องแกงจะหอมขึ้นเรื่อย
ใช่แล้วก็มีขนมจีนน้ำยา น้ำพริก ค่ะแล้วก็มีซาวน้ำ น้ำยา น้ำพริก
หลังก็จะมีเมนูข้าวขึ้นมาก็จะเป็นพวกข้าวหมูทอดข้าวผัดปลาสลิดอะไรอย่างนี้
เราก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นมา จากแม่ค้าขายลอดช่อง
กลายมาเป็นแม่ค้าขายขนมจีนเจ้าดังแห่งย่านตลาดบางลำพู ที่ถูกใจทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ก็เพราะว่ามีหัวการค้าที่คิดจะพัฒนาต่อยอดอยู่ตลอดเวลาแท้ๆเลยนะคะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ขอบุกเข้าไปในครัวนะ ไปดูวิธี การทำขนมจีนซาวน้ำว่ามีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้าง ได้ ค่ะ
นะครับขออนุญาตนะครับ ไปเลยครับ ได้ค่ะ ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป